วันนี้ล่าสุดนะฮะเขาได้มีการโพสต์อันนี้ออกมาไอ้น้ำดี
ดูของอ่าเพจของแตงโมอะเขาขึ้นมา อ่าลองขึ้นมาดูดิ สุดอะเดี๋ยวดูในนี้ด้วย
ล่าสุดเลยวันนี้ นี่ถ้าพลาดข่าววันไหนดูหนุ่มสรุปวันนี้รู้เรื่องหมดเลยนะ
กรณีที่มีสื่อหลายช่องพยายามให้ข่าวว่าคนถือโทรศัพท์คุณแตงโม
ปล่อยคลิปที่ไม่เหมาะสมออกมาไม่ประสงค์ดีเป็นการกระทำที่ไม่ต้อง
เพจอย่างนี้หนึ่ง การโทรไปหาคุณกติกเป็นการวีดีโอคอลส่วนตัว
โดยไม่ทราบว่ามีสื่อมวลชนหลายช่องอยู่ด้วยไม่ได้เป็นการเผยแพร่คลิปดังกล่าวสู่สาธารณะ
แต่เพื่อต้องการให้คุณกติกทราบว่าภาพเหตุการณ์วันเกิดเหตุเอ่อ
เหตุส่วนหนึ่งได้ถูกกู้กลับมาแล้วถึงเวลาที่ต้องพูดความจริงหรือไม่
นี่นะฮะสองการบันทึกภาพคลิปดังกล่าวโดยสื่อมวลชนเหล่านั้นเป็นการทำความผิดหรือไม่
และหากมีคลิปดังกล่าวหลุดออกไปในโซเชียลความผิดนั้นเป็นความผิดของใคร
ในเมื่อการโทรส่วนตัวให้คุณกติกดูนี่นะ
ในเครื่องคุณกติกยังไม่มีคลิปวิดีโอนี้ด้วยซ้ำ สาม
การที่ทนายออกมาไลฟ์ชี้แจงเรื่องของคุณแม่
ให้มือถือไปกับคนที่อยู่ต่างประเทศ
และมีการออกตัวไปก่อนว่าเดี๋ยวก็มีคลิปตัดต่อออกมา
ทำไมทนายต้องรีบร้อนตัวออกขนาดนั้น
มีกลัวอะไรเนี่ยมีใครกลัวว่าจะมีคลิปอะไรในมือถือคุณแตงโม
ที่เชื่อมโยงเหตุการณ์อีกหรือถึงรีบให้สัมภาษณ์ดักไว้

เอาง่ายนะนี่เพิ่งลงมานะไอ้น้ำขึ้นอีกทีดิ
เหมือนเบี่ยงนะ มาอีกรอบหนึ่งอะ อะ ไอ้น้ำทำเป็นภาพแบ่งครึ่งได้ไหม
เจาะวินโดหน่อยดิ อ่าวินโดว์สอง เจาะวินโดว์นะ
หน้าพิธีกรหนึ่งแล้วก็ มา อ่า เจาะยัง เจาะยังอ่า
แล้วเองเอาวินโดนี้นะเอาเป็นภาพเมื่อวาน
ที่มันชี้แจงกรณีของกัญชัยเนี่ย เก่งที่หมายน้ำเฮ้ย
เอาขึ้นมา ขึ้นมาเลยจ้ะ อ่าภาพที่ น้ำทำ
เดี๋ยวฉันจะพาหล่อนไปเกาหลีนะไอ้น้ำเอ้ย
คุณผู้ชมดูนะ คุณดูข้างซ้ายมือคุณนะ
เมื่อวานที่เขาชี้แจงนะหนึ่งกรณีหนุ่มกัญชัย
นำเสนอข่าวทางเพจได้ติดต่อไปหากติก
แล้วเปิดภาพแตงโมที่ไม่สมควรเปิด
ขอชี้แจงว่าทางเพจไม่ได้ติดต่อไปหากติก
แต่อย่างใด ถูกไหมเอาดูเข้าขวามือ
มันบอกว่ามันติดต่อไปหากติกจริงแล้วเปิดให้กติกดู

เป็นเครื่องส่วนตัวไม่ได้ตั้งใจว่ามีนักข่าวอยู่
มึงย้อนแย้งกันเองเนี่ย
ก็คนโกหกไงพี่มันจะจำตอนต้นไม่ได้ว่าเคยพูดว่าอะไร

นี่ขนาดเพิ่งขึ้นมานะเมื่อกี้เนี่ย
เพิ่งเปิดขึ้นมานะมึงยังโกหกสังคมเมืองไทยอีกเหรอ

ใช่มีคนบอกว่าถ้าเกิดตอนแรกเขาตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเป็นคนนั้นจริงเนี่ย
เขาจะไม่เก่งภาษาไทยคือทุกอันภาษาไทยสะกดไม่ผิดเลย
แม้กระทั่งเว้นวักเขายังเว้นถูกเลย ใช่
แสดงว่าต้องมีอีก คนหนึ่งในการที่ช่วย พิมพ์ คนก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นคน ไทย

คุณกำลังทำร้ายคนไทยหลอกคนไทย

คุณดูเนี่ยเอาง่ายเนี่ยมึงง่าย
ไอ้น้ำเก่งมาก ไอ้น้ำเก่ง ที่ข้างในเลย น้ำเก่งมาก

จริงมันมีอีกอันหนึ่งก็คือขวามือก็ขึ้นเหมือนกัน
ขึ้นเหมือนกันในการชี้แจงจริงแล้วไปดูได้เลย

เมื่อวานบอกว่าตัวเองไม่ได้ติดต่อกระติกแล้วเปิดภาพแตงโมแต่อย่างใด

เนี่ยคือมึงคิดว่าเราเราโง่หรือไงวะ เอา สดกว่าใคร ข่าวใส่ไข่